ช่วงต้นของรายการนะครับนำเสนอข่าวสารสำคัญ
ในเรื่องของการจัดสร้างพระเมรุมาตรและอาคารประกอบ
ขณะนี้คืบหน้าไปมากกว่าร้อยละเก้าสิบแปดแล้วนะครับ

สภาพอากาศสภาพฟ้าฝนที่ตกลงมาในขณะนี้
ไม่เป็นอุปสรรคในการก่อสร้างพระเมรุมาตรครับ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพมุมสูงล่าสุดของพระเมรุมาตร
หลวงรัชกาลที่เก้านะครับที่ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ได้รับอนุญาตให้นำภาพมาให้ผู้ชมทุกท่าน
ได้เห็นและสัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ความสมพระเกียรติ
ก่อนงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมครับ

ได้มีการทดสอบระบบไฟส่องสว่างพระเมรุมาตร
และอาคารประกอบต่างหลังจากที่ได้ดำเนินการติดตั้ง
มาก่อนหน้านี้แล้วและยังคงต้องมีการทดสอบอีกหลายครั้ง
เพื่อปรับให้แสงไฟที่ส่องกระทบพระเมรุมาตรนั้น
ระยะที่พอดีและทำให้พระเมรุมาตร
มีความงดงามสมพระเกียรติมากที่สุดนะครับ
โดยระหว่างที่มีการทดสอบระบบไฟนั้น
มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องครับ
ซึ่งทางด้านพลเอกธนศักดิ์ประติมาประกอบรองนายยกรัฐมนตรี
บอกว่าถือเป็นความโชคดีที่มีฝนตกลงมา
เพราะจะได้ทราบว่าฝนที่ตกลงมานั้น
ส่งผลกระทบอย่างไรบ้างต่อระบบไฟฟ้า
เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมไม่ให้เกิดความผิดพลาดใด
เมื่อถึงงานพระราชพิธีในวันจริงครับ วันนี้ถือว่าผมจะมาทดลองเรื่องไฟกับโหลดที่เปิดซึ่งโชคดีที่ฝนตกนะครับ ก็จะทำให้รู้ว่าระหว่างฝนตกแล้วเราเปิดไฟให้ครบหมดเลยนะครับ มันจะ มีผลกระทบอะไรไหมเลยก็ให้เขาวัดโหลดไฟทั้งหมด แล้วก็ในอนาคตก็จะมีการซ้อมในการถ้าไฟดับจะสับสวิตช์กันยังไงต่างๆนะครับ ก็จะไม่ให้มีการผิดพลาด

รองนายยกรัฐมนตรียังระบุว่าปริมาณฝนที่ตกลงมานั้น
ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานจัดสร้างพระเมรุมาตรแต่อย่างใดนะครับ

ก็อาจจะมีน้ำขังบริเวณพื้นโดยรอบพระเมรุมาตรอยู่บ้าง
แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการประเมินแล้วก็ทำเครื่องหมายเอาไว้
เพื่อแก้ไขในภายหลังให้น้ำถูกระบายลงตามท่อที่มีการวางเอาไว้
โดยภาพรวมส่วนใหญ่นะครับถือว่าไม่มีผลกระทบต่อการดำเนินงานแต่อย่างใด
พร้อมยืนยันว่าพระเมรุมาตรจะสร้างเสร็จตามกำหนดการที่วางไว้อย่างแน่นอน
เพราะว่าตอนนี้สร้างเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้ว เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ